เดือนแล้วนะคะที่คุณปอยังอยู่ในโรงพยาบาลรามาธิบดี

ครอบครัวก็เดินทางมาสวดมนต์ข้ามปีที่โรงพยาบาล

เมื่อวานนี้นะคะบรรยากาศที่หออภิบาลผู้ป่วย
วิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัตน์
โรงพยาบาลรามาธิบดีตลอดทั้งวัน

ก็ยังคงส่งกำลังใจมาให้กันอย่างพร้อมหน้าค่ะ

ก็เผยว่าครอบครัวต่างแยกย้ายกันเดินสายทำบุญ

เนื่องในวันหยุดสิ้นปีอีกด้วยค่ะ

แต่ว่ายังไงก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องปอดด้านขวานะคะ

อยู่ในขั้นที่น่าพอใจก่อนค่ะ

คุณโบเขาก็ไปที่ ชลบุรี บางแสน
ที่เขาเขาสามมุก
คือเห็นว่าก็ควรจะไปสิ้นปีครับ
ก็จะได้ไปขอพรให้ปีเก่านี้

อาการโดยรวมนะคะที่คุยกับนายแพทย์ไป สามสี่ ครั้งนี้
คือยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย

ให้ได้กลับมาเป็นที่น่าพอใจ

เฝ้าระวัง เป็นพิเศษ

แต่รูปที่เห็นนี้นะคะเป็นรูปภาพที่
ก็เป็นรูปครอบครัวทั้งคุณปอน้องมะลิแล้วก็คุณโบ
อย่างที่บอกไปแหละคุณโบแวนด้าบอกว่า

เริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันอยู่ปีใหม่ด้วยกัน

มะลิเองแล้วก็คุณโบแวนด้าเอง
รอคุณปออยู่ทุกวินาทีนั่นเองนะคะ